ข้อสรุปแล้วล่ะฮะว่าวัคซีนที่จะเอามาฉีดให้ประชาชนคนไทย
สามารถสลับเข็มสลับยี่ห้อกันได้หรือเปล่า
เพราะก่อนหน้านี้คณะกรรมการโรคติดต่อ
ก็มีการประชุมกันเรียบร้อย
เมื่อวานก็มีการประชุมกันอีกรอบหนึ่ง

ซึ่งแน่นอนมติของสองคณะกรรมการนี้

ในการที่ไทยจะเดินหน้าการใช้วัคซีนสูตรสลับนะครับ

เรื่องที่คนไทยจับตามอง

ไฟเซอร์ยี่สิบล้านโดสที่เข้ามา
แล้วหน่วยงานรัฐหน่วยงานไหน
หมอบุญจะแย้มไหมว่าจะเป็นคนนำเข้า
แต่ทีนี้ที่บอกว่าเป็นการตบหน้ากันหรือเปล่า
เพราะว่าโอ้โหคนไทยก็บอกว่าอยากให้ฉีดไฟเซอร์เหลือเกิน
และเมื่อไหร่ทางรัฐทางสวบคจะจัดให้
แต่ทีนี้ทางหมอบุญบอกว่าหมอจัดให้เองแล้ว
จะเข้ามาตั้ง ยี่สิบ ล้านโดสอาจจะเป็นอย่างไร

ในการประชุมของคณะกรรมการวิชาการ

มติของคณะกรรมการโรคติดต่อแห่งชาติ
ที่เห็นชอบให้มีการใช้วัคซีนสลับชนิด
เพราะว่าเมื่อวันจันทร์ที่สิบสองกรกฎาคม

ส่วนเมื่อวานี้มีการประชุมอีกรอบของคณะกรรมการอีกชุดหนึ่งนะครับ
ระยะห่างกัน สามถึงสี่ สัปดาห์
เพราะว่าสามารถกระตุ้นระดับภูมิคุ้มกันให้สูง

เพื่อเป็นการป้องกันแล้วก็ควบคุมโรคโควิดสิบเก้า

อีกทั้งมีผลการศึกษาวิจัยในประเทศไทยรองรับด้วยนะครับ
มติดังกล่าวเกิดจากการที่อย่างที่บอกไป
ก่อนหน้านี้ก็คือเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาเลยฮะ
ทางด้านของคณะกรรมการควบคุมโรค

คณะกรรมการทั้งหมดนะฮะมีมติออกมานะครับ
ว่าจะให้มีการฉีดแบบสลับสูตรสลับยี่ห้อ
และทีนี้พอวันอังคารนะฮะก็มีการประชุมของคอรมออ้าวนายกรัฐมนตรี
ท้วงติงนิดนึงนะครับบอกว่าฮูเขาตั้งข้อสังเกตไว้
ว่าถ้าฉีดสลับยี่ห้อโดยไม่มีการศึกษาให้ดี
ไม่มีข้อมูลจากรัฐมันอาจจะทำให้เกิดภาวะอันตราย
นายกก็เลยให้ไปทบทวนอีกครั้งหนึ่ง
และเมื่อวานนี้นะฮะคณะกรรมการด้านวิชาการ

เขาก็เลยมีการจับเข่าคุยกันอีกครั้งผ่านวีดีโอคอนเฟอร์เนส

ก็จะมีทางด้านของผู้แทนองค์การอนามัยโลกประจำประเทศไทย
ก็คือนางเรนูมาดันดานได้เข้าร่วมประชุมด้วยนะครับ

เป็นการให้คำแนะนำในภาพรวมสำหรับทั่วโลกเท่านั้นเอง
ถ้าหน่วยงานสาธารณสุขของแต่ละประเทศรวมถึงประเทศไทย
มีข้อมูลสนับสนุนเรื่องของการจะเลือกใช้วัคซีน
แบบใดแบบหนึ่งแบบสูตรผสมแบบสูตรสลับ
ก็ขึ้นอยู่กับนโยบายและสถานการณ์การประบาดของประเทศนั้น
แต่ประชาชนไม่ควรตัดสินใจด้วยตนเอง
ควรเป็นการตัดสินใจของหน่วยงานด้านสาธารณสุข
สามารถทำได้ครับหากอยู่บนพื้นฐานข้อมูลทางวิทยาศาสตร์
แล้วก็ผู้แทนฮูประจำประเทศไทยยังระบุด้วย
ว่าได้มีการเสนอให้มีการติดตามประเมินผลอย่างเป็นระบบ
ถ้าเราเลือกการฉีดสลับยี่ห้อ
รวมถึงต้องรวบรวมข้อมูลผลการศึกษาด้วย

ว่าควรให้ความสำคัญกับการเพิ่มการครอบคลุม
ของการได้รับวัคซีนเข็มที่หนึ่งในผู้สูงอายุ
และกลุ่มโรคเรื้อรังให้มากที่สุดนะครับ
นี่ก็คือสรุปใจความทั้งหมด
ในการประชุมคณะกรรมการด้านวิชาการ
ตามพระราชบัญญัติควบคุมโรคเมื่อวานนี้
ก็มองเห็นเป็นแนวทางเดียวกันกับคณะกรรมการก่อนหน้านี้
ซึ่งแน่นอนฮะมติของสองคณะกรรมการเนี่ย
มันก็จะนำทางไปสู่การที่บ้านเราเนี่ย
จะเดินหน้าในการฉีดวัคซีนวัคซีนวัคซีนวัคซีนแบบสูตรผสม
หรือว่าสูตรสลับนั่นเองนะครับ
ทีนี้อีกเรื่องหนึ่งเรื่องใหญ่ที่คนไทยจับตามอง

ก่อนหน้านี้มีกรณีเรื่องของ
ษัทซื้อมาด้วยต้นทุนเท่าไหร่เอามาขายกันเท่าไหร่อาจจะแชร์กันให้หมด
เป็นประเด็นอีกเรื่องหนึ่งเพราะว่าคุณหมอบุญนายแพทย์บุญวนาศิลป

บอกว่าวันนี้นะฮะจะมีการลงนามเซ็นสัญญา
เพื่อนำเข้าวัคซีนต้านโควิด สิบเก้า

บอกว่าอยากฉีดไฟเซอร์นี้นะฮะ

จำนวนที่จะนำเข้ามา ยี่สิบ ล้านโดส
โดยการนำเข้าครั้งนี้ได้รับความช่วยเหลือ
จากองค์กรภาครัฐที่มีสิทธิ์นำเข้าวัคซีน

คุณปัจจุบันในองค์การภาครัฐที่องค์กรภาครัฐที่มีสิทธิ์นำเข้าวัคซีนมีอยู่ ห้า หน่วย
ใช่มีองค์การเพศสัตว์นะ
มีสภากาชาติมีราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์มีสถาบันวัคซีน

ทีนี้พอประเด็นนี้คนอยากรู้เลย
เอาว่าแล้วหน่วยงานภาครัฐหน่วยงานไหนอะ
หน่วยงานภาครัฐหน่วยงานไหนนะฮะที่ยื่นมือ

ทีมข่าวก็พยายามถามคุณหมอบุญ
ใครเป็นผู้ที่จับมือกับหมอในการนำเข้าไฟเซอร์
จาก ห้า หน่วยงานภาครัฐหน่วยงานไหนกันแน่
หลายคนเดาทางไป

เขาใช้วิธีการตัดช้อยนะคุณสืบสกุล

เพราะว่าหมอบุญองค์การเพศสัตว์คู่ปรับกัน

เออนะฮะส่วนหน่วยงานอีกสี่หน่วยงาน
ก็มีสองหน่วยงานกรมควบคุมโรคเอ่ย

ไม่ยอมเปิดเผยว่าหน่วยงานนั้นคือหน่วยงานไหน
เพราะมันเป็นเรื่องของข้อตกลงกัน

ข้อตกลงกันข้อสัญญากัน

ใช่ก็คือจะให้หน่วยงานรัฐหน่วยงานนั้น

หลังจากมีการเซ็นสัญญาในเย็นวันนี้กันแล้ว

ขั้นตอนต่อไปจะเป็นอย่างไร

จะฉีดให้ใครกำหนดราคาอย่างไร

เพราะทีมข่าวของเราโทรไปเมื่อเช้านี้

แต่ว่าหมอบุญก็ให้คำตอบกับผู้สื่อข่าวของเรา

เพราะว่าต้นทุนมันสิบเจ็ดเหรียญก็ห้าร้อยกว่าบาท

มันขึ้นกับไอ้ไอ้ขนส่งสำคัญที่สุดตอนนี้มันแพงขึ้นเยอะ
คือต้องเช็คกับขนส่งก่อนเครื่องบินที่มา
แล้วก็ การเก็บ คนรับจ้างกระจาย
คิดเท่าไหร่โดสหนึ่ง นะครับ
เอาเป็นว่าเย็นนี้เซ็นสัญญาแน่นอน
แต่ว่าเป็นการลงนามเซ็นสัญญาที่หมอบุญไม่ได้ไปเซ็นเองนะ
เขามีขั้นตอนวิธีการเซ็นกันแบบที่เป็นทางลับเหมือนกันนะครับ
แต่สี่โมงเย็นนี้ก็เมื่อเซ็นเสร็จ
วัคซีนไฟเซอร์ทั้งหมด ยี่สิบ ล้านโดส
ที่อันนี้ถือว่าเอกชนเขาเอาเข้ามานะคุณนะ
เอกชนผ่านทางบริษัทที่ถูกต้องตามกฎ เอ่อ ขออภัยผ่านทางหน่วยงานที่ถูกต้องตามกฎหมาย
ที่รัฐอนุญาตแล้วก็นำเข้ามานะครับ
โดยจะนำเข้าล็อตแรกถึงประเทศไทย ห้า ล้านโดส
คาดว่าจะถึงประเทศไทยวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคมนี้แล้ว
ราคาของวัคซีนที่นำเข้ามาน่าจะอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาท
รวมค่าหัตถการทางการแพทย์ไม่เกินสองร้อยบาท
รวมราคาของไฟเซอร์ หนึ่ง เข็มก็คือไม่เกิน หนึ่งพันสามร้อย บาท
แล้วก็หน่วยงานรัฐที่นำเข้ามานั้น
หมอบุญไม่ยอมเปิดเผยอันนี้เราสรุปให้คุณผู้ชม
ได้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
นี่คือทั้งหมดนะกรณีของไฟเซอร์
ที่เอกชนจะนำเข้ามาผ่านหน่วยงานของรัฐติดต่อให้
ส่วนไฟเซอร์ที่รัฐเอาเข้ามาเองก็มี
เชื่อว่าหลายคนฟังข่าวนี้ก็คิดว่ามันน่าจะเป็นข่าวดี
คือหมอบุญก็บอกว่าเดี๋ยวหลังจากนี้น่าจะไม่มีอะไรติดขัดแล้วแหละ
เพราะว่าสิ่งที่หมอบุญทำเนี่ยทำเพื่อชาติ
แล้วมันเป็นตัวสำคัญถ้าเกิดจะเปิดประเทศ
เราก็ถามหมอบุญเอาเข้ามาแล้วให้ใครซื้อให้ใครฉีดก่อน
หมอบูมก็คงเป็นเครือข่ายของโรงพยาบาลเอกชน

แล้วก็ที่เหลือภาคประชาชนหรือว่าอะไรหน่วยงานรัฐ

ที่มีประสิทธิภาพป้องกันเดลต้าได้เหมือนกัน
ใช่เมื่อวานคณะกรรมการด้านวิชาการตามพรบควบคุมโรค
ประสิทธิภาพในการรักษาในการป้องกันมันก็ใช้ได้อยู่

มาดูสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ในวันนี้กันบ้างนะครับ
โอ้โหตัวเลขเนี่ย ถอนหายใจนิดหนึ่ง
ผู้ติดเชื้อรายใหม่ยังมีจำนวน เก้าพันหนึ่งร้อยแปดสิบหก ราย
ก็แบ่งเป็นผู้ติดเชื้อรายใหม่ทั่วไป เก้าพันหนึ่งร้อยเจ็ด ราย
แล้วก็ที่ติดเชื้อในเรือนจำเจ็ดสิบเก้ารายนะครับ
ผู้ติดเชื้อสะสมในบ้านเราอยู่ที่ สามแสนเจ็ดหมื่นสองพันสองร้อยสิบห้า รายนะครับ
ส่วนจำนวนผู้เสียชีวิตวันนี้สูงที่สุด
เท่าที่มีการประบาดของโควิด สิบเก้า ในบ้านเรามา
ก็คือขาดอีก
เพราะผู้เสียชีวิตมีอยู่ถึงเก้าสิบแปดรายนะครับ

ผู้เสียชีวิตสะสมก็ทะลุแล้ว
ทะลุอยู่ที่ สามพันสามสิบสอง แล้วนะฮะ
ขณะที่ผู้ป่วยหายแล้วก็กลับบ้าน
รายงานรายวันก็มี ห้าพันห้าร้อยสี่สิบสาม ราย
ตัวเลขต่างเหล่านี้รายละเอียดจะเป็นอย่างไร

ใช่ค่ะคือตอนนี้ที่เราน่ากังวลตัวเลขที่เรารายงานทุกวัน
อันนี้คือเป็นตัวเลขในระบบยังมีคนอีกมากมายที่ยังไม่ได้นับ
เพราะว่ายังไม่ได้อยู่ในระบบตรวจยังไม่ได้บ้าง
หรือว่าตรวจได้แล้วแต่ยังไม่มีเตียงยังไม่มีโรงพยาบาลเรื่อง